กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะคุณผู้ชมมาดูเหตุนี้ครับคือเด็กชายกับเด็กหญิงอายุก็ยังน้อยอยู่เลยนะเด็กชายอายุ๑๔ปีเท่านั้นเองเด็กหญิงอายุ๑๓ปีก็คบหาดูใจกันแล้วและเด็กชายวัย๑๔ก็พาเด็กหญิงวัย๑๓เนี่ยไปเที่ยวแต่ทีนี้พอพ่อเด็กหญิงมารู้ไม่พอใจเด็กชายวัย๑๔สิครับก็มาสั่งสอนเลยแล้วก็มาทั้งเตะทั้ง
เด็กชายวัยสิบสี่เนี่ยนะคือพ่อเด็กหญิงเนี่ยเรียกให้เด็กชายคนนี้ใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะ ลงมาจากอพาร์ตเมนต์ จากนั้นสั่งสอน เหมือนทำไมพาลูกเขาไปเที่ยว คือตัวพ่อเขาก็ห่วงลูกสาวเหมือนกันลูกสาวก็อายุยังน้อยอายุสิบสามปีเท่านั้นเองนะฮะนี่เป็นเหตุการณ์นะครับที่ชายที่ค่ะ เออ เป็นพ่อของนักเรียนหญิงวัยสิบสามเนี่ยพาพวกมากว่าสิบคนเลยนะฮะ มาหาเด็กนักเรียนชายชั้นม หนึ่งอายุสิบสี่ปีที่หน้าอพาร์ตเมนต์ซอย ค่ะ
รามคำแหง หกสิบแปด ที่เด็กชายเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่นี่ พอเด็กชายเดินออกจากประตูอพาร์ตเมนต์มาหาเท่านั้นแหละครับ พ่อเด็กหญิงก็เข้าไปทั้งต่อยทั้งเตะเลย แม้จะมีคนคอยห้ามนะฮะ โดยเฉพาะเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งเขาอุ้มลูกน้อยเนี่ยดูนะ จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกก็พยายามจะไปห้ามนะครับ แต่พ่อของเด็กหญิงก็ไม่ฟัง แล้วก็ผลักคนที่คอยห้ามออกไปด้วย จากนั้นก็ลงมือซ้อมเด็กชายวัย สิบสี่ ต่อนะครับ เด็กก็ยกมือไหว้
ปลกเลยนะขออย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมแต่ก็ยังถูกทำร้ายไม่หยุดจนกระทั่งนี่เด็กเนี่ยคุณเดี๋ยวโดนกระหน่ำแล้วก็ทรุดลงไปกองกับพื้นเลยนะครับเหตุการณ์นี้ยังมีภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งภายนอกอาคารไปดูกันหน่อยนะฮะจับภาพไว้ได้เหมือนกัน
พ่อของเด็กหญิงวัยสิบสามเนี่ยกับพรรคพวกขี่รถจักรยานยนต์มากันเลยฮะมาเจ็ดคันเนี่ยนะครับ กลุ่มของพ่อเด็กสิบสามเนี่ยก็มีทั้งที่เป็นเด็กหน่อยเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่รวมถึงตัวพ่อของเด็กหญิง
วัยสิบสามด้วยเป็นผู้ชายเกือบทั้งหมดนะฮะนับรวมได้ประมาณสิบสามคนนะครับแล้วก็กล้องวงจรปิดจากด้านนอกอาคาร
เห็นช่วงของการทำร้ายร่างกาย ก็คือมีตัวพ่อของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี
กับญาติอีกคนนึงนะฮะไปทำร้ายร่างกายเด็กชายวัยสิบสี่นะครับ
ทีมข่าวสอบถามจากผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็คือนายอำพลสุธินนะครับ
นายอำพลผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าเด็กผู้ชายวัยสิบสี่ปีที่ถูกทำร้ายเนี่ย
จริงก็เป็นเพื่อนกับลูกชายของเขาแหละ
เพราะนายอำพลก็มีลูกชายเหมือนกันก็เป็นเพื่อนกับ เด็กวัยสิบสี่นี่เหมือนกัน
เด็กชายวัยสิบสี่ ดันไปคบหากับเด็กหญิงอายุสิบสามปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ก่อเหตุคุณ และเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลการทำร้ายร่างกายกันเนี่ย
มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมานะครับ โดยเด็กทั้งสามคน
นั่นหมายถึงเด็กชายวัย สิบสี่ ปีที่ถูกทำร้ายร่างกายที่คบหาดูใจกับเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี
พร้อมกับลูกชายของนายอำพลไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าหลังเลิกเรียน
จากนั้นนะครับก็กลับมาอยู่ที่ร้านของเขาที่จุดเกิดเหตุจนกระทั่งค่ำนะฮะ
ตัวนายอำพล ก็บอกเด็กหญิงแล้วนะ บอกให้เด็กหญิงโทรบอกพ่อด้วยว่าอยู่ที่ไหน
พ่อจะได้ไม่ต้องห่วงแต่เด็กหญิงเนี่ยไม่ยอมโทรบอกนะครับ
ทีนี้นายอำพลก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นกลับบ้านกลับช่องไปได้แล้ว นะฮะ
แล้วก็เด็กผู้หญิงเนี่ยก็กลับบ้านไปแต่จากนั้นเองนะฮะ
พ่อของเด็กหญิงนะฮะก็ติดต่อมาบอกว่าอยากจะรู้
เด็กชายวัยสิบสี่ปีที่มาคบหากับลูกสาวเขาเนี่ย มันอยู่ไหนอย่างไร
อยากจะอบรมสั่งสอนซะหน่อยคือตอนโทรศัพท์มาคุยกับนายอำพลเขาบอกว่า อยากจะอบรม
แค่อยากจะอบรมธรรมดา ไม่ได้จะลงไม้ลงมือนะฮะ
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงโอ้โหลงไม้ลงมือกับเด็กชายวัยสิบสี่ปีเลยนะฮะ
ตัวของนายอำพลก็ตกอกตกใจเหมือนกันสงสารเด็กชายวัยสิบสี่เหมือนกัน
ที่ถูกพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสามทำร้ายร่างกาย
แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงคุณได้แต่ตะโกนห้ามปราม
จะช่วยก็ไม่กล้าเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมากันเยอะนะฮะ สำหรับเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
จริงแล้วน้องเขาอาศัยอยู่กับปู่และย่านะฮะหลังเกิดเรื่องย่าของน้องก็ไปแจ้งความ
ส่วนพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสามก็นัดเจรจากับทางครอบครัวนี้นะครับนัดกันแล้ว
ก็นำคลิปวงจรปิดมาแชร์ในโลกโซเชียลเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเด็กชายวัย สิบสี่ ด้วย
อีกฝ่ายตอนนี้นะฮะก็มาตกลงจ่ายเงินทำขวัญให้กับครอบครัวของเด็กชายวัยสิบสี่
เป็นเงินสี่หมื่นบาทแล้วก็เนี่ยสรุปแล้ว

นะฮะตัวพ่อของเด็กวัยสิบสามเนี่ยที่มาทำร้ายร่างกายเนี่ย

ซึ่งย่าของเด็กชายก็ตกลงว่าโอเค

ไหว้กันทั้งคู่นะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
แล้วก็ยกเลิกถอนแจ้งความ
ฟังช่วงนี้กันหน่อยนะฮะ ผมก็ขอโทษขอโทษด้วยแทนด้วยนะครับ
เลิกแล้วต่อกันนะฮะแต่ถามว่าถ้าทางกฎหมายแล้ว
มันแม้จะถอนแจ้งความแต่เป็นคดีอาญาแล้วใช่ไหม?

ส่วนผู้ที่ไปทำร้ายร่างกายเด็กนะฮะก็คือพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสาม
แล้วเป็นผู้ก่อเหตุก็เปิดเผยนะครับบอกวันเกิดเหตุ
คือตัวพ่อเองก็ติดต่อลูกสาวไม่ได้เลย
หลังจากลูกเลิกเรียนบ่ายสามโมงครึ่ง
เป็นห่วงลูกสาวมากเพราะลูกไม่เคยไปไหนมาไหนคนเดียว
ทีนี้ฮะพ่อเองก็ชวนญาติเลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกตามหา
กระทั่งรู้จากเพื่อนของลูกสาวว่าลูกสาวไปกับใคร
ก็เลยไปตามหาที่บ้านที่อพาร์ทเมนต์ของเด็กชายนะฮะ
ก็ไม่เจอนะฮะก็ยิ่งเป็นห่วงก่อนจะมาเจอลูก
ยืนอยู่คนเดียวริมถนนนะครับตอนประมาณสักสามทุ่มกว่า
โอ้โหดึกดื่นแล้วนะฮะก็เลยถามลูกว่าไปไหนมา
แล้วก็ให้ลูกสาวพาไปหาคนที่พาไปก็คือเด็กชายวัยสิบสี่
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันนะฮะเพราะโมโหที่เด็กชายวัยสิบสี่เนี่ย
พาลูกสาวของเขา ไปไหนต่อไหนและยังไปปล่อยไว้ข้างทาง
ในเวลากลางคืนหัวอกพ่อก็กลัวว่าลูกสาว
อาจจะถูกคนอื่นหรือใครก็ไม่รู้ทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับ
แต่ตอนนี้เองพ่อเองก็สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเด็กชายคนนั้นก็สำนึกผิดเหมือนกัน
ขอโทษทุกฝ่ายเพราะพ่อเองก็เป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ
แต่ไปทำร้ายเด็กขนาดนั้นยิ่งพอเห็นคลิปเห็นภาพอะไรอย่างนี้
ก็ยิ่งสะเทือนใจเหมือนกันรู้สึกผิดนะฮะ
ยอมรับว่าขนาดนั้นฟิลขาดจริง
แล้วก็ตอนนี้ได้จ่ายเงินชดเชยให้กับเด็กชายไปแล้วนะครับ
ซึ่งผู้ปกครองเด็กชายก็ยอมถอนแจ้งความแล้ว
ส่วนลูกสาวของพ่อเองตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกับเด็กชายวัยสิบสี่คนดังกล่าวแล้ว
เคลียร์กันให้จบนะครับคุณผู้ชมฮะ